แต่ว่าช่วงแรกเดี๋ยวไปดูข่าวสารกันหน่อย
เรื่องของความน่ายินดี
เรื่องของงานแต่งที่อาจจะยังมาไม่ถึง
แต่ว่าเป็นบรรยากาศของการขอแฟนแต่งงาน
แล้วก็ที่สำคัญที่เขาคุกเข่าลงไปขอแฟนวินาทีนั้น
มันทราบซึ้งขนาดไหนเอาไปดูกันหน่อยครับ
วิทยาเขตกระบี่ครับ ช่วงนี้ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ไปทำการสอบคัดเลือกครู ก็ขายอุปก

สาวกันนิกาอินทบำรุงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าคบหาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วตั้ง
สมัยเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ก็ พอคบแล้วเนี่ยถูกอกถูกใจ สุดท้าย นี่ครับแฟนหนุ่มขอแล้วกันขอแต่งเลยให้มันถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประอ๋อ นานนะอยากแต่งเลย
เพณีก็วางแผนกับเพื่อนสามคนนี่จะไปเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนสาว ในงาน รับปริญี ญาเพราะว่างานรับปริญญาเนี่ยนะครับญาติของ จะทำยังไงด
เอามาฝากคุณผู้ชมในวันที่มันชื่นมื้นแบบนี้

แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะมีโมเมนต์แบบนี้

แต่แบบเออนั่นแหละ เดี๋ยว

คงเป็นวันของเรา ใช่ ค่ะ
นี่คุณดูดีใจกับข่าวนี้จนน้ำตาซึมเลยเหรอ
ดีใจมากเรื่องความรักมันทำให้โลกสดใสดิฉันก็ดีใจด้วยนะคะ